ว่าสาเหตุที่น่าจะทำให้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศ
ขาดการติดต่อและหายไปจากจอเรด้า
น่าจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศนะคะที่เป็นลักษณะของอากาศปิด
รวมถึงอายุของเฮลิคอปเตอร์ด้วย
สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือยังต้องมีความหวัง
ต้องมีกำลังใจอยากจะให้ช่วยกันสวดมนต์
เพื่อให้พบสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องที่ยังคงสูญหายนะคะ
ไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ ก็อยากให้เขาเขามีชีวิตอยู่นะ ก็ยังสวดมนต์สวดพรให้เขาอยู่ ทั้งนักบินแล้วก็อะไรช่างเครื่อง เห็นไหมล่ะว่าเขาก็ต้องทำงานกัน ไอ้คนทำก็ทำไอ้คนทำลายก็ทำลายไม่เข้าใจ
เขาทบทวนมาตั้งนานแล้วทบทวนตั้งนานแล้ว พอทบทวนอะไรขึ้นมาเธอก็บอกว่าจะทุจริต
ทุกครั้งไปมันจะทบทวนอะไรได้เรา

เขามีเหตุผลทุกอย่างอะที่ทำอะ

แต่เวลา เวลาทำลายประเทศชาติไม่ว่าเขา
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็แสดงความเป็นห่วงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าได้รับทราบรายงานตั้งแต่วันแรกแล้ว
ส่วนการค้นหาในช่วงที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
มีสภาพอากาศไม่ดีรวมถึงเป็นพื้นที่ป่ารกทึบ
จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหาทางภาคพื้นอย่างต่อเนื่อง
เชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่จากเหล่าทัพต่างๆจะพยายามค้นหาจนพบค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลวันนี้
ได้ออกมาโพสต์ภาพนักบินและช่างเครื่องที่หายไป
ซึ่งก็คือนาวาอากาศตรีพิสิทธิ์เตชเสน
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่าง
และพันธาอากาศเอกวิสุทธิพุทธรักษา
พร้อมกับข้อความให้กำลังใจที่เขียนว่า
ขณะที่ผู้ใช้สังคมออนไลน์ก็แชร์ภาพนี้กันไปนับพันครั้งแล้วนะคะ
หลายคนได้มาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ
ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ทั้งสามคนปลอดภัย
ส่วนทางด้านญาติของแฟนสาวของนักบินคนที่หายไป
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้มีหลายคนแสดงความห่วงใยน้องแม็กซ์
หรือเรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างมามากมาย
น้องหมวยซึ่งเป็นแฟนสาวและญาติญาติขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วง
ตอนนี้ทางบ้านอยู่ในระหว่างการรอคอยอย่างมีความหวังว่าแม็กซ์จะกลับมาอย่างปลอดภัย
แต่ในขณะนี้สภาพจิตใจของน้องหมวยและครอบครัวค่อนข้างเปราะบาง
ความห่วงใยของท่านน้องหมวยและญาติสามารถรับรู้ได้
พร้อมกับทิ้งท้ายไว้นะคะว่าตอนนี้ทางบ้านรอข่าวโดยตรงจากผู้บังคับบัญชาของกองทัพอากาศเท่านั้น
นอกจากนี้ในโลกโซเชียลก็มีกระแสข่าวลือค่ะ มีการแชร์ภาพว่าเจอเฮลิคอปเตอร์แล้ว
ทำให้หลายคนเริ่มสับสนนะคะว่าข่าวจริงหรือข่าวไม่จริงอย่างไร
หลายแฟนเพจก็ออกมาชี้แจงข้อได้จริงว่านี่เป็นข่าวปลอมนะคะ
เพราะว่าภาพที่มีการแชร์กันอยู่เป็นภาพเฮลิคอปเตอร์ตกที่ยะลาเมื่อปี สองพัน
ขณะที่ทางด้านรุ่นน้องของนักบินที่หายไปก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
แสดงความเห็นในลักษณะของการตำหนิถึงแหล่งข่าว
ที่ให้ข้อมูลที่บิดเบือนความจริงค่ะรวมถึงเพจปลอมต่าง
โดยแสดงความเห็นยืนยันนะคะว่าตัวเองยังเชื่อว่ารุ่นพี่นักบินยังปลอดภัยดี
อาจจะแค่หลบฝนอยู่ในพื้นที่ป่าเท่านั้น